เมื่อรถถังเคลื่อนตัวเข้าไปกลางเมืองในกรุงอังการ่านะคะ
เฮลิคอปเตอร์บินต่ำเหนือรัฐสภา
และมีการอ่านแถลงการจากกลุ่มทหาร

ประเทศทั่วโลกค่ะจับตามองสถานการณ์นี้

แต่ว่าบรรดานักวิเคราะห์เองนะคะก็อ่านเกมออกค่ะ
ว่าการรัฐประหารครั้งนี้น่าจะไม่สำเร็จ
แต่สาเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ความพยายามทำรัฐประหารตุรกีในครั้งนี้

การจัดการและประสานงานแบบสมัครเล่น

ขณะที่นายทหารระดับสูงไม่สนับสนุนด้วย

รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและรัสเซีย
ก็ออกมาประกาศสนับสนุนรัฐบาลตุรกี
หัวใจสำคัญของการทำรัฐประหาร
คือการต้องเข้าจัดการอย่างเด็ดขาด
ควบคุมทุกส่วนพร้อมๆกัน
ทั้งอำนาจรัฐและสื่อมวลชน
แต่ดูจากการรัฐประหารครั้งนี้
ประธานาธิบดียังสามารถเข้าถึงสื่อ
เฟสไทม์มาจากเมืองรีสอร์ทท่องเที่ยวได้
ผู้ประกาศข่าว ยื่นหน้าจอโทรศัพท์มือถือ

เพียงแค่นั้นก็สามารถระดมประชาชนที่กำลังสับสน
ให้ออกมาประท้วงต่อต้านการรัฐประหารได้ในทันที
ผู้สื่อข่าวอาวุโสที่ติดตามสถานการณ์การเมืองตุรกี

ประชาชนแทบไม่ต้องคิดเลยว่าจะอยู่ข้างไหน
พวกเขาออกมาขับไล่ทหารที่นำรถถังออกมา
เมื่อประธานาธิบดีรีบรุดกลับมายังกรุงอังการา
ก็แถลงทันทีว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้ล้างบางกับนายทหารกลุ่มเล็กๆเหล่านี้
จากนั้นเขาก็ประกาศยกเลิกรัฐประหารอย่างง่ายดาย
นักวิเคราะห์มองว่าไม่ว่าการรัฐประหารครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
เหตุการณ์นี้ย่อมไม่ส่งผลดีต่อตุรกี
หากสำเร็จจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ของภูมิภาคตะวันออกกลางในรอบหลายปีที่ผ่านมา
หากว่าไม่สำเร็จก็จะยิ่งสะท้อนรอยร้าวความขัดแย้งยาวนานภายในประเทศตุรกี
ระหว่างฝ่ายสนับสนุนรัฐโลกวิสัย ซึ่งหมายถึงรัฐหรือประเทศที่เป็นกลางทางด้านศาสนา
ที่ปฏิรูปประเทศเป็นรัฐสมัยใหม่ไม่อิงศาสนาและเป็นประชาธิปไตย
กับกลุ่มผู้สนับสนุนให้ตุรกีเป็นรัฐอิสลาม
ซึ่งเป็นชนวนเหตุนำไปสู่การทำรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองหลายครั้งในประวัติศาสตร์ตุรกี
ขณะที่กองทัพตุรกีเองก็เป็นเสมือนตัวแทนของผู้ปกป้องตุรกีสมัยใหม่มาอย่างยาวนาน
ประธานาธิบดีแอร์โดอานได้พุ่งเป้าไปที่เฟตตุลากุลเลน อิหม่ามที่ลี้ภัยอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐ
กลุ่มเคลื่อนไหวของนายกูเลนมีชาวตุรกีสนับสนุนอยู่ไม่มากนัก
ขณะที่ป มขัดแย้ง เริ่ม รุนแรงในช่ วงไม่กี่ปีที่ผ่าน มา เมื่อ ประธานาธิบดีแอร์โดอานได้กล่าวหา Tevhid mihrabına doğru yürüyorlarmış. Hedefleri Allah rızası
ว่าบรรดาผู้สนับสนุนนายกูเลนที่แฝงตัวอยู่ในสำนักงานตำรวจและหน่วยงานยุติธรรม
ซึ่งดูแลเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันพยายามจะเล่นงานคนสนิทของประธานาธิบดี
รวมไปถึงนายบีลันบุตรชายของเขาด้วย
เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของนายกูเลน
มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวกรองเชื่อมโยงนายทหารระดับสูงบางคน
ว่ามีการติดต่อเคลื่อนไหวกับนายกูเลน
มีการอ้างอิงไปถึงคลิปวีดีโอเมื่อปี สองพัน
ที่นายกูเลนเคยกล่าวชักชวนกลุ่มผู้สนับสนุนให้เคลื่อนไหวเงียบๆ
แทรกซึมสถาบันหลักจนกว่าจะสามารถยึดอำนาจได้
ขณะที่บางฝ่ายมองว่ากลุ่มสนับสนุนแนวคิดของอดีตผู้นำเคมานอาตาเติร์กอย่างเหนียวแน่น
ที่เป็นกลุ่มสมัยใหม่ก็มีความน่าสงสัยเช่นเดียวกัน
เพราะคนกลุ่มนี้ก็ไม่พอใจนโยบายอิสลามบางอย่างของรัฐบาล
ซึ่งความพยายามรัฐประหารครั้งนี้
ก็อาจจะเป็นข้ออ้างใหม่ๆในการกระชับอำนาจของรัฐบาลตุรกี เพ็ญโสภาสุคนธรักษ์ ข่าวไทยรัฐทีวี